แซ่บสถานโซเชียลจริงนะสำหรับน้องใหม่ดาวิกาล่าสุด
นางโพสต์รูปบิกินี่ริมสระ

คิดถึงทะเลรูปนี้นี่โอ้โหคนกดไลค์ห้าแสนกว่าเกือบหกแสน
คือดิฉันเห็นรูปนี้แล้วฉันไม่อยากกินข้าวเลย
เพราะเขาแบบหุ่นดีผอมมากเนาะ
แถมหวานใจเต๋อฉันทวิทย์เนี่ยยังเข้ามาแซว
คิดถึงทะเลปุ๊บฝนสาดมาเลยเจ้าค่ะ
เรียกว่าลุงเต๋อก็ไม่พลาดคอมเมนต์รูปน้องลิงใหม่เลยสักรูปนะคะ
คือลงกี่รูปกี่รูปลุงเต๋อมาหมดทุกรูปเลยจ้า
ส่วนอาการบ้านหมุนของน้องใหม่ดาวิกาที่หลายคนเป็นห่วงนะคะ
ล่าสุดพี่กล้าวผู้จัดการของน้องใหม่อัปเดตว่าน้องยังไม่หายค่ะ
ยังต้องทำกายภาพที่โรงพยาบาลเรื่อยก่อน
และตอนนี้กำลังปรึกษาหมอว่ามีทางไหนจะทำให้หายขาดได้ไหม
เพราะเวลาอาการกำเริบทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ
คือต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงหยุดเชื้อเพื่อชาติหยุดอยู่บ้าน
น้องใหม่ก็จะมีเวลาได้พักผ่อนมากยิ่งขึ้นก็เชื่อว่าอาการน่าจะดีขึ้นที่ฉันเคยเป็น
บ้านหมุนเนี่ยนะคุณผู้ชมส่วนใหญ่มักจะเกิดจากการพักผ่อนน้อยและความเครียด
แต่สำหรับน้องใหม่เนี่ยไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
ถ้าเกิดว่าพักผ่อนน้อยก็อาจจะต้องพักผ่อนให้มากยิ่งขึ้น
หรือว่าโหมออกกำลังกายหนักอันนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยส่วนหนึ่

เอาล่ะอะไรก็แล้วแต่เป็นห่วงนะจ๊ะ take care ตัวเองด้วยนะ คะ ใช่ ค่ะ